เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มอายุยี่สิบสามปีก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนเหมือนกัน
แล้วพอเมาได้ที่ค่ะสติสตังค์ไม่อยู่แล้วคุณผู้ชม
บอกเพื่อนเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะกระโดดจากชั้นสี่ลงไป
ชั้นหกก็เคยกระโดดมาแล้วไม่เป็นอะไร
สุดท้ายลำบากกู้ภัยสิคะต้องมาหาพาไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ตายก็ดีแล้วนะเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ ร้องโอดโอยอย่างนี้ค่ะเพราะว่านายนิโรธศรีสุวรรณอายุยี่สิบสามปี
เขาเป็นคนงานในโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชานะคะ
ถูกเหล็กแหลมของรั้วเนี่ยแทงขาทะลุแบบนี้เพราะว่า

ว่างประทีปศรีราชานับสิบคนนะคะต้องช่วยกันเอาอุปกรณ์ตัดเหล็กเอามาตัด
แล้วก็นำร่างของนายนิโรธไปส่งโรงพยาบาลต้องใช้เวลากว่ายี่สิบนาที
ถึงช่วยออกมาได้นะคะ สอบถามเพื่อนผู้บาดเจ็บก็คือนายรัฐพลศรีสุวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นเป็นวันหยุดนะคะ
นายนิโรธพร้อมกับเพื่อนอีกสามคนก็มานั่งดื่มสุรากันที่ร้านค้าด้านหน้าอพาร์ทเมนต์
ดื่มกันไปสนุกสนานพอแอลกอฮอล์ได้ที่เริ่มเมาก็เริ่มมีปากเสียง
มีขัดแย้งมีเสียงดงเสียงดังกันไปส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการโอ้อวดว่าใครทำอะไรได้เหนือกว่าใคร อ่า
จากนั้นค่ะมีการท้าทายว่านี่นะเดี๋ยวจะกระโดดลงมาจากชั้นสี่
ใครกระโดดได้ไกลกระโดดได้สูงมากกว่ากันมีการท้าทายกัน
เพื่อนก็ยุส่งสิเอาท้าใช่ไหมเอาดิเอาทำดิอะไรอย่างนี้นะ
ไปฟังเสียงของเพื่อนผู้บาดเจ็บเขาพูดถึงเหตุการณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
มาโวยวายอยู่ ชั้น สี่ตรงระเบียงเนี่ย แล้วก็ คว้าง อะไรไม่รู้คว้างกระจกคว้างอะไรไม่รู้จะไปชั้นห้าไงแต่รู้สึกว่า จะโดดชั้นห้าแต่โดดไม่ได้เข้าไม่ ได้ ใช่ แล้วผมไปห้ามเขาก็ผลักผมลงมา ตรง ระเบียง อ๋อ แต่ ก็ล่วง เลย อ๋ออ๋อแดง ปีน ปีนแล้วล่วง อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็โดดประตูเนี่ยประตูชั้นสี่ผมบอกว่าไปก่อนนะเขาก็ปล่อยเลย ผมก็จับไม่ทัน ก็ปล่อยลงมา
อ่านี่ไงเมาแล้วก็จะเป็นซุปเปอร์แมนซะอย่างนั้นนะแต่ว่า มันก็ชั้นสี่อะนะ
เออมันสูงอะ เออเนี่ยแล้วโดนมาเสียบโดนเหล็กเสียบแบบเนี้ยค่ะ มันก็สูงอยู่นะ
ทีนี้ตำรวจนะคะก็ได้บันทึกภาพเอาไว้นะคะเป็นหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวรอให้อาการของนายนิโรธดีขึ้นถึงจะเรียกตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากว่าดื่มเหล้าเมาแล้วก็โชว์ความเก่าด้วยการกระโดดลงมาเองเนี่ย
ไม่มีใครทำอะไรเนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นการจบคดีแบบนี้แหละ
ถือว่าเป็นการก่อเหตุของตัวเองไม่ได้มีใครยุโยงส่งเสริม
หรือว่ามีใครบังคับเขาอะนะ นี่ถ้าสั่งเมามาคงจำไปจนตายเลยนะ
ถูกต้องโหเสียบทะลุเอวเข้ามาขนาดนั้นนะ
โอ้พักฟื้นอีกนาน นะครับ แน่นอน